ผมนี่เข้าใจพี่จริงนะครับ
หนุ่มโรงงานคนนี้เลิกงานแล้วจะกลับบ้านปวดท้อง

แวะปั๊มนี่แวะปั๊มเข้าห้องน้ำเสร็จปั๊บ อ้อ ครับ
โล่งปังปังปังปังปังปัง
ปังปัง คนมาเคาะประตูประตูห้องน้ำ อะไรอะ
เขายังไม่สุดยังไม่เสร็จ
ก็คิดว่าสงสัยข้างหน้าก็คงปวดหนักเหมือนกัน
เขาก็พยายามจะรีบจัดแจงตัวเอง
ปรากฏว่าโทรศัพท์ยื่นมาฟ้าบ
ผมปวดหนักมากขอเข้าก่อนได้ไหมใช่ป่ะ

นะครับ เฮ้ย หนุ่มโรงงานคนนี้อายุ
แปด นะครับโพสต์เตือนภัยสังคมอย่างที่เบิร์ตบอกไป

พาผู้เสียหายพี่นักข่าวมาดูตรงนี้เลยตรงนี้เลย

ค่ำของสิบห้าสิงหาคมนะครับ
เลิกงานจะกลับบ้านปวดท้องนี่
ปวดท้องแวะปั๊มแวะปั๊มปิดประตูได้พลวดนะ

เพราะเขาเข้ามาได้ห้องเดียว
ก็ปังปังปังปังปังปังปัง
สงสัยไอ้คนข้างนอกปวดหนักเหมือนเราเมื่อกี้
เขาก็รีบจะจะจัดแจงปรากฏว่า
มีโทรศัพท์ยื่นเข้ามาในห้องน้ำ
คือเขาก็บอกว่าอ่านไม่ชัดหรอกนะ

บอกว่าขออมหน่อย

โอ้โหมีคนโรคจิตอยู่ข้างนอกเหรอ

อายุสักยี่สิบห้าถึงสามสิบปีได้
จากนั้นชายคนดังกล่าวก็รีบเดินไปนะครับ
ตัวเขาก็เลยรีบเดินตามผู้ชายคนนั้นไป

เนี่ยหลังไวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
คือเขาบอกเขาเป็นผู้ชายเขายังกลัวเลยนะครับ

ชีพออกอุบายจะมาจี้มาปล้นอะไรหรือเปล่า
ตัดสินใจเอาคลิปนี้มาเตือนภัยครับ

แม่ นะครับ
ไม่ไม่ได้เจ็บคอแล้วมาขอยาอม